แต่ล่าสุดวันนี้ลดไปอีก สี่สิบถึงห้าสิบ สตางค์
คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกัน

ขับรถไปเที่ยวก็สบายใจขึ้นนิดนึงนะฮะ
ปตทกับบางจากเขาประกาศปรับลดราคาน้ำมัน
ขายปลีกเบนซินลงสี่สิบสตางค์ต่อลิตร
ส่วนดีเซลลงไป ห้าสิบ สตางค์มีผลตั้งแต่เช้าวันนี้แล้ว
ครับใครยังไม่เติมก็เติมวันนี้ละกันนะฮะ
ส่งผลให้ราคาน้ำมันเบนซิน
อยู่ที่ สามสิบสามบาท สิบหก สตางค์ต่อลิตร
นะครับ แก๊สโซฮอลเก้าห้าก็ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ
แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทสี่สิบแปดสตางค์
ดีเซลก็ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ต่อลิตรนะฮะ

เพราะว่าบวกภาษีเรื่องของค่าขนส่งกันไปนะครับ
นายเพทายบุตรธรรมเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
บอกว่าสาเหตุที่ราคาน้ำมันในประเทศลดลงเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนโยบายรัฐบาลย้ำแบบนี้
แต่เป็นปัจจัยจากต่างประเทศเพราะว่า
แล้วก็สมทบเข้ามาตลาดเพิ่มมากขึ้น
รัสเซียก็ทำให้ไปกดดันภาพรวมของราคาน้ำมันตลาดโลกมันลดลง
เพราะว่าพอปริมาณมันมากขึ้นแล้วเนี่ยราคามันก็จะลดลงแน่นอน

ก่อนอันนี้เพียงวันเดียวราคาน้ำมันในประเทศไทยลงไปแล้วหนึ่งบาทต่อลิตรนะครับ
ซึ่งเป็นผลจากมติของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบงนะครับให้ลดเงินจัดเก็บเข้ากองทุนน้ำมัน
สำหรับน้ำมันทุกประเภทอัตรา ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร พร้อมขอความร่วมมือให้ผู้ค้าน้ำมันเนี่ยลดอัตราค่าการตลาด
หมายถึงลดกำไรแหละลดค่าการตลาดลงอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตรไปจนถึงเมษายนปีหน้า
ภายใต้เงื่อนไขที่ราคาน้ำมันดิบตลาดโลก
เป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยนะครับ
ราคาน้ำมันลงมันสวนทางกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
อัตราดอกเบี้ยเรื่องของกู้บ้าน
วันนี้ลดอีก สี่สิบถึงห้าสิบ สตางค์ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
อีกสักสองวันจะลงอีกไหมเป็นสักสองบาท